มาดูกันต่อเมื่อวานเจอนุ่มเจดนะคะ
โอ้โหกัปตันอเมริกาไม่ใช่กัปตันอเมริกาสิ

ร้อยห้าสิบล้านแล้วคุณผู้ชมไปถามเรื่องความรักคุณวิว
พาไปพบพ่อพบแม่เรียบร้อย

เอาไปฟังกัปตันเจดเปิดใจเลยค่ะนี่นะคะโอ้เป่าไม่ตุงเลย

ก็ไม่อยากจะให้มาแบบมาผิดหวังอะไรกันทีหลัง
เขาค่อนข้างที่จะจะจะจริงจังกับเรื่องความรัก
ก็คือต้องต้องมั่นใจต้องชัวร์

ก็จริงๆแล้วก่อนที่จะมีโอกาสได้คุยกันได้ได้ศึกษากัน
ก็คือแบบเราก็เราก็พยายามทำความรู้จักกัน

เจอแบบผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายหรือยังคะเจ เจอ

บ้านเราผ่านบ้านเราผ่านเขาเขาบ้าน

บ้านเขาล่ะแม่ก็เปิดประตูต้อนรับเป็นอย่างดี

ถ้าวิวไม่ได้ก็พี่แจ๊กกะลีนก็ได้ค่ะ